ที่จังหวัดพยาวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เขารวบรวมเอาศิลปินเอาไว้อยู่เยอะมาก
เรื่องของการแกะสลักเนี่ยมีอยู่เยอะ
ช่างฝีมือที่มีฝีมืออยู่เยอะเลย

เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราว
เป็นความเก่าความสามารถของคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปีครับ
ที่คิดค้นประยุกต์เครื่องดนตรีชนิดใหม่
เขาเรียกว่าซอไม้ไผ่
มีแต่ซออู้ซอด้วงซอสามสาย
นี่แหละมาใหม่ครับซอไม้ไผ่ครับ
ที่เห็นอยู่นี้กำลังบันเลงบทเพลงอยู่เลยครับ
ของคุณลุงทวีจันแจ้งนะครับ
อายุหกสิบห้า หกสิบห้าปีนี่แหละ หกสิบห้า หกสิบเจ็ดประมาณนี้เป็นชาวจังหวัดพิจิตรนะครับ หกสิบเจ็ดปี
กับเครื่องดนตรีคู่ใจที่คุณลุงนั้นประยุกต์แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
แล้วก็ยึดถือเป็นอาชีพมานานสิบห้าปีแล้วนะ
คุณลุงเล่าว่าแต่ก่อนมีอาชีพวาดภาพจิตกรรมฝาผนังตามวัด
และเล่นจเข้ตามวงดนตรีต่างนะครับ
และด้วยความชอบส่วนตัวก็เลยคิดที่จะมาทำเครื่องดนตรีเป็นของตัวเอง
ตามภูมิปัญญาของคนที่เรียนจบเพียงแค่ชั้นป
เจ็ด แต่ก่อนนั้นคือมีปเจ็ดไง

หลักของเครื่องดีดอย่างจราเข้ของญี่ปุ่นเอามาประยุกต์ใช้
กับเครื่องดนตรีประเภทสีอย่างซอเอามาประยุกต์กัน
มาลงตัวที่ซอไม้ไผ่ชิ้นนี้แหละครับ

วิธีการทำมันยากไหมแล้วมีความเป็นมายังไงฮะ สมัยรุ่นลุงยังเป็นยังเป็นเด็กนะก็มันจะมีขายเขามีขายตามงานวัดนะไปเห็นแล้ว
ก็ชอบใจ ที่เขาเห็นที่เขาเล่นตามงานวัดตามอะไรเนี่ยเขาก็มีการเอามาขายกันนะเพราะสมัยก่อนถูกราคาอันนี้ก็ ลุงจำได้เนี่ยราคาครึ่ง
สิบห้าบาทเท่านั้นนะซื้อเข้ามาเล่นแนวนะซื้อเข้ามาเล่นแล้วมันมันเกิดชำรุดพังเสียหายไปครั้งแรกก็ซ่อมซ่อมดู พอนักขึ้นแล้วซ่อมไม่ไหวแล้วลุงก็เลยทำขึ้นมาเองแต่นี่เลยมาทำเองแล้วก็จะไปทำตามเขาก็คงกระไรอยู่
ก็เลยเอาใหม่เลยขึ้นรูปใหม่เลย อืม
ไม่ให้เหมือนเขาล่ะการเล่นก็ไม่ให้เหมือนเขาเลย
กว่าจะเป็นไม้ไผ่นี่ขั้นตอนนานกว่านี้เยอะ
เป็นไม้ไผ่นี่เพิ่งมาเป็นได้สิบปีสิบกว่าปีหลังๆนี้
นี่กว่าจะทำออกมาได้นะ
ก็ใช้ระยะเวลาเรื่องของการสั่งสมประสบการณ์นะครับ
ได้ง่ายนะคุณแล้วลักษณะมันไม่ได้เหมือนซออื่นทั่วไปนะ
คุณดูวิธีการแบบจับสิ

พอปกติมันจะเป็นแนวตั้ง
ครับอันนี้อารมณ์เหมือนเปียโนเลยเนี่ย
ใช่เหมือนอิเล็กโทนรวมกันกับจักเข้กับ
เขาบอกจะเข้ญี่ปุ่นลักษณะการสีมันจะสีแนวนอนแบบนี้

ก็เป็นการทำเครื่องของซอไม้ไผ่นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นไผ่น้ำเต้าไผ่ตรงไผ่สีทอง
ตามส่วนประกอบต่างของซอที่ทำมาให้เห็นแบบนี้นี่แหละครับ
ส่วนสายเขาบอกว่าใช้สายกีต้าแทนสายเอ็นนะ
เพราะว่ามีความคงทนและเสียงมันจะใสคมชัด
หัวใจหลักที่สำคัญอีกอย่างก็คือ
ไม้คันสีตัวไม้จะทำด้วยไม้ไผ่เช่นเดียวกัน
และจะใช้คู่กับเอ็นไนลอนอย่างดีก็จะทำให้เสียงภัยร้อมากยิ่งขึ้น
อย่างที่ได้ยินได้ยินแบบว่าคลอตามไปด้วยนี่แหละคุณผู้ชมครับ
เหนือจากเครื่องดนตรีแล้วนะคุณลุงเนี่ยเขายังมีใจรัก
เรื่องของไม้ไผ่เป็นชีวิตจิตใจเอามาทำเป็นรถแบบนี้
ขนาดนี้เลยว่าแต่งรถทั้งคันเลยนะเนี่ย
นี่สุดยอดน่าจะเอาไปโชว์ตามงานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะ

คุณผู้ชมถ้าสนใจอยากจะว่าจ้างลุงทวีไปเล่นดนตรีตามงานต่างนะครับ
ก็ลองโทรไปได้มีหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้นะครับ

โทรไปพูดคุยกับคุณลุงเขาพอจะมีเวลาว่างไหมอยากจะมาเปิดตัวโชว์งาน
หรือจะเอารถของคุณลุงไปโชว์ในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปก็ได้

คุณลุงเก่งมากเลยนะในการที่จะทำเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งขึ้นมา
ที่มันสามารถประยุกต์มาจากทั้งแบบจากเข้ญี่ปุ่นหรือว่าซอแบบไทยอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันผสมผสานกันอยู่ได้ลงตัวมากเลย
คือมันต้องคิดหลายอย่างไหน

กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้น่าสุดยอดเลยค่ะ
คุณผู้ชมมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าน่าจะจดลิขสิทธิ์เลยนะ

ต้องเนี่ยบอกว่าซอเท่มากเลยจดลิขสิทธิ์เลยรับรองนะคะ

ชอบข่าวแกะสลากค่ะแต่ว่าไหนแกะคะมีแต่ช้าง

เขาแกะสลักไม้ไม่ใช่เป็นรูปแกะ
เป็นรูปช้าง แซวเล่นนะคุณผู้ชม เออคุณผู้ชม ชอบแซวตลอดเลยอะ
แต่ถ้าชอบข่าวไหนก็บอกกันหน่อยละกัน
จะได้มีโอกาสที่จะลุ้นรับเสื้อตลอดข่าว
เช้านี้ ห้า ตัว ห้า รางวัล ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการนะ ค่ะ